มาติดตามอีกแง่มุมหนึ่งของนักวอลเลย์บอลสาวดรีกีทีมชาติไทยนะคะ
นอกจากจะเล่นวอเล็กบอลแล้วนะคะเขายังทำธุรกิจขายสนับเข่าด้วยค่ะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีค่ะ
แฟนกีฬาวอเล็กบอลคงรู้จักเธอดี
กับบทบาทที่คอยกำหนดทิศทางให้เพื่อนร่วมทีม
ตีทำคะแนนเพื่อเอาชนะคู่แข่ง
แต่ถ้าว่าเธอในวัย ยี่สิบห้า ปี
ได้จุดประกายแนวความคิดการทำธุรกิจ
เกี่ยวกับอุปกรณ์กีฬาวอเล็กบอล

ซึ่งขึ้นชื่อว่าหาซื้อได้ยากในเมืองไทย

เพื่อสร้างทางเลือกใหม่ให้กับนักตบลูกยางในบ้านเรา

มันเป็นอะไรที่แบบหาซื้อได้ยากมาก

หนูก็ยังแบบหาซื้อยากมากค่ะสนับเขา

แล้วก็คิดว่าแบบเด็กเขาจะซื้อได้ไหมอย่างนี้

ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบหนูรักมากแล้วก็ทำมาทั้งชีวิต
ก็เลยเลือกที่จะแบบทำสนับเข่าสนับศอกไงค่ะ
เพื่อที่แบบให้น้องได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพ
โสริยายอมรับว่ากีฬาวอเล็กบอลมีส่วนสำคัญให้เธอประสบความสำเร็จได้ในทุกวันนี้
อยากแบ่งปันและส่งต่อโอกาสดีที่ได้รับให้กับรุ่นน้องนักกีฬาวอเล็กบอล
ที่กำลังก้าวขึ้นมาด้วยการนำสนับเข่าไปบริจาคให้กับนักกีฬาระดับเยาวชน
ใช้ในการฝึกซ้อมและแข่งขันเพื่อช่วยพัฒนาวงการวอเล็กบอลได้อีกทางหนึ่ง
วิทยุการบินได้ให้โอกาสหนูได้มาถึงวันนี้ค่ะ
หนูก็เลยคิดว่าแบบตอนนี้หนูก็ประสบความสำเร็จแล้วเป็นทีมชาติ
แล้วก็แบบพอมีรายได้ที่แบบไม่ต้องเดือดร้อนพ่อแม่ดูแลครอบครัวได้ค่ะ
ก็เลยคิดว่าอยากจะตอบแทนน้องที่แบบเขาก็อยากมีโอกาสเหมือนหนูบ้าง
ก็เลยอยากให้น้องได้ใช้สิ่งดีหรือว่าแบบเพื่อในการพัฒนาในการฝึกซ้อมใช่ไหมคะ
เพราะว่าสนับเข่ามันจำเป็นมากในการฝึกซ้อม
ถ้าไม่มีสนับเข่าในการล้มหรืออะไรอย่างนี้มันจะทำให้แบบเราเจ็บเข่าหรือเป็นแผลได้
ค่ะหนูก็เลยคิดว่า น้องๆวิทยุการบินนะคะที่เข้ามาในรอบประเทศ สิบสอง ทีม
หนูก็เลยอยากจะช่วยเหลือโดยการมอบสนับเขาให้น้องได้ใช้
และนี่คืออีกหนึ่งบทบาทในฐานะเจ้าของธุรกิจของโสระยาพรมล่า
ที่ต้องยอมรับถึงความตั้งใจจริง
เราคงต้องติดตามให้กำลังใจเธอ
ประสบความสำเร็จในเส้นทางสายวอเล็กบอลและธุรกิจ